จอกจอกควิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มา เลี้ยง ฟัง เสียงที่น้ำชาย คลอง เมื่อ ยาม ว่าเวมน มองฟัง เสียงนกร้อง ชา คุ้มบายใจ โอ้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ รู้ก่อนร้อน หนาวกับชิสาในวันหยุดสุด สัปดาห์ กำลังฟัง เสียงไอ้นกกรงหัวจุกเนี่ยมันร้อง ควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกกันอยู่เลยค่ะเรียกว่า เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวใต้ถ้าพูดถึงพี่น้องชาวใต้อยากจะให้ระมัดระวัง หน่อยนะคะเพราะว่า ฝนตเสียง นกกรงหัวจุก มัน ริก จอกควิกควิกควิกควิกควิกควิก ควิกควิก ควิกควิก จอกจอกควิกกุลี ตีแกวดยัง แคว ดเสียง ร้องสดใส ก คลื่นสูงอีกแล้วยังคงต้องเตือนกันรวมถึงพ่อแม่พี่
น้องภาคอื่นๆทั่วไทยด้วยช่วงนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะคะมาดูข้อมูลจากเว็บไซต์ windy dot com นะคะรวมไปถึงข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอะดูยังไงล่ะเนี่ยดูที่สีค่ะคุณผู้ชมสีส้มแบบนี้นะคะหมายถึงว่ามีลมมีฝนเกิดขึ้น
ทั้งในฝั่งแล้วก็ทั้งทะเลสองฝั่งด้วยส่วนตอนบนของประเทศไทยค่ะจะมีร่องฝนพาดผ่านตอนบนจะมีกำลังแรงอีกรอบหนึ่งนะคะจึงทำให้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมีฝนตกชุกฝนตกหนักอีกแล้วค่ะดังนั้นต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยพื้นที่ไหนบ้างจะมีฝนค่ะคุณผู้ชมดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศเห็นไหมฝนตกกระจายทั่วประเทศไทยช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะฝนจะตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคกลางและก็ภาคเหนือ

ของมีค่าขึ้นสูที่สูงป้องกันอันตรายจากน้ำทว่มฉับลานน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนสองฝั่งเลยค่ะโอกาสเกิดฝนร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูง
มากกว่าสองเมตรนักท่องเที่ยวควรงดกิจกรรมทางทะเลส่วนชาวประมงเดินเรือด้วยความ
ระมัดระวังนะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนร้อยละ
สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่แล้วตกช่วงบ่ายถึง
ถ้ำดังนั้นต้องระมัดระวังปัญหาน้ำท่วมรอการระบายรวมไปถึง
เรื่องของการจราจรกันด้วยค่ะย้ำเตือนย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ
ว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้จะมีฝนตกชุกอีกมากขึ้นด้วยนะคะ
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างต้องระมัดระวัง
หรือว่าต้องดูแลเรื่องสิ่งปลูกสร้างด้วยส่วนคน
ในเมืองหลวงก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางค่ะ
ช่วงนี้ขอตัวไปดูแลนกกรงหัวจุกก่อนนะคะ